เอาละค่ะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
เป็นเรื่องราวของชีวิตสถาปนิกหนุ่มรายหนึ่งนะคะ
ที่เรียกว่าผันตัวเองไม่ทำอาชีพที่ร่ำเรียนมา
เลือกที่จะมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะคุณผู้ชมได้ถูกถ่ายทอดบนแผ่นฟิล์มนะคะ
จัดสรรขึ้นมาเป็นเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจ
ในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงน่าสนใจมากติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ฝันอยากมีบ้านสวยๆ เลยเรียนออกแบบบ้าน
ยนตร์สั้นเทิดพระเกียรติชุดความสุขออกแบบได้
ดำเนินเรื่องโดยเบสวิโรจน์ฉิมมี
จากสถาปนิกหนุ่มเจ้าของแนวคิด
ก่อนออกแบบบ้านคนอื่นก็ขอออกแบบชีวิตตนเองก่อน

บนความพอเพียงเพื่อความสุขที่ยั่งยืน
ตามพระราชปนิษฐานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ความสุขออกแบบได้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ สิบห้า ในรอบ สิบเอ็ด ปี

เราเชื่อมั่นว่าถ้าคนไทยทุกคนนะคะ
ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริแห่งความพอเพียงแล้ว
จะมีชีวิตที่เป็นสุขแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญ
ที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
เราจึงได้สืบสานพระราชปณิธานนี้โดยการทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติ

ในปีนี้อีซูซุได้จัดทำภาพยนตร์สั้นมาช้าอีกหนึ่งเรื่อง
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
เนื่องในโอกาสอีซูซุครบรอบ หกสิบ ปีค่ะ